เป็นปฏิบัติการเกี่ยวกับการปราบรามการค้ามนุษย์
จากพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นด้วยนะคะ
ซึ่งอยู่ที่แถบลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะคะ
มีการโยงใยไปถึงแม่เล้าคนสำคัญที่มีชื่อว่าแม่เล้าปู และแม่เล้าปูก่อนหน้านี้บอกว่าจะขอเข้ามอบตัวกับตำรวจหลายครั้งแล้วนะ
ล่าสุดตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้แล้วที่พื้นที่จังหวัดชนบุรี
และนำตัวมาสอบสวนที่กรุงเทพมหานครค่ะ
นางสาวที่พาพรมณีน้อยหรือว่าแม่เล้าปู
ผู้ต้องหาที่อยู่เบื้องหลังการค้ามนุษย์เด็กหญิง
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีในจังหวัดนครราชสีมา
พร้อมบังคับให้ค้าประเวณีที่สถานบริการในกรุงเทพมหานครค่ะ
ถูกตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์จับกลุ่มตัว
ได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
และนำตัวมาสอบสวนที่กรุงเทพ
หลังจากที่แม่เหลาปู่มีการขอเลื่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนหลายครั้งค่ะ
โดยอ้างว่าจัดการธุระบางอย่างอยู่และอยู่ระหว่างการจัดหาทนายความ
ก็เลยเดินทางมามอบตัวไม่ได้
พลตำรวจตรีกรชัยคล้ายคลึงผู้บังคับการปราบรามการค้ามนุษ
หรือว่าปคมค่ะบอกว่าที่ผ่านมาแม่เล้าปูอ้างว่าจะเข้ามอบตัวหลายครั้ง
แต่ว่าติดภารกิจต่างซึ่งก็ได้สอบสวนว่าสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็มีการเลื่อนหลายครั้ง
อาจจะมีเจตนาหลบหนีเจ้าหน้าที่ก็เลยติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ
แล้วก็ไปได้ตัวที่จังหวัดชนบุรีนำตัวเข้ามาสอบสวนเพิ่มเติมอย่างละเอียด
ถึงบุคคลที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีก
ซึ่งเบื้องต้นจากการสอบปากคำผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธในข้อกล่าวหาค่ะ แม่เล้าปูเนี่ยพยายามจะอ้างว่ามามอบตัวแต่จริงๆแล้วเขาหนีตลอด นะครับเราเราเราก็ใช้
การสืบสวนเชิงลึกนะครับ ทีแรกบอกไปชุมพรนะครับเราก็ไม่เชื่อหรอกครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเขาไม่ได้ไป นะครับเขาก็อยู่รอบๆกรุงเทพนี่แหละนะครับก็แล้วก็มูฟตัวไปที่ระยองจากนั้นก็มาชลบุรีนะครับจากนั้นเราก็ถึงเข้าจู่โจมวันนี้นะครับลูกสาวเขาเองเนี่ย ก็บอกว่าเขาเนี่ยบังคับ
แต่เขาเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้บังคับนะครับคำพูดเนี่ยมันสวนทางกัน
เด็กพูดเราก็เชื่อเขาพูดเราก็ต้องเชื่อเหมือนกัน
แต่ในความรู้สึกเมื่อกี้ผมถามคำหนึ่งกับเขาเนี่ยครับ
ที่เป็นคำถามที่ผมไม่ได้สนใจว่า เขาเนี่ย ค้ามนุษย์
แต่ผมบอกว่าทำไมคุณเอาลูกมาค้า นี่คือสิ่งที่สังคมต้องต้องมอง
สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งติดตามข่าวนี้นะคะ เรื่องนี้เนี่ยย้อนไปสักนิดหนึ่ง
ก็คือเริ่มจากการที่กองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์ได้รับการประสาน
จากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี หลังจากที่มีผู้เสียหายนะคะ
เป็นแม่เนี่ยบอกว่าร้องเรียนเข้ามาร้องเรียนบอกว่าลูกสาวอายุ สิบสี่ ปีถูกแม่เล้าอายุใกล้เคียงกันเลย สิบห้า ปีหลอกให้ขายบริการทาง
จากแม่เล้าอายุสิบห้าปียังมีแม่เล้าอีกหนึ่งคนซึ่งอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้ทั้งหม
แม่เล้าปูบังคับผู้หญิงคนอื่นที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
รวมทั้งลูกสาวของตัวเองมาขายบริการในจุดนี้
ในคดีนี้มีผู้ต้องหา หก คนตำรวจจับกลุ่มตัวได้ครบแล้วนะคะ
ทั้งหกคนจะขยายผลต่ออย่างไรปฏิบัติการ
วันนี้ติดตามความคืบหน้าจากการแถลงข่าวจากปคมนะคะ